บอล
ทุกวันนี้นะคนก็เครียดเครียดฆ่าตัวตายกันน่าดูเลย
โดดตึกตายมั่งเห็นไหมวิ่งให้รถชนตายมั่ง

ก็ถึงบอกเลยนะทุกวันนี้นะ

เออไปซีเรียสอะไร
ไม่ขายของเราก็ไม่บูดไม่เน่า

เราก็อยู่กินเงินเดือนเจ๊ไปไง

ไม่เอาอย่ามาพูดอย่างนี้ผมมีเมียแล้ว

นี่พูดถึงเมีย เมียผมก็เครียด

นี่เพื่อนอยู่ชั้นหกไปค้างห้องเพื่อนเหรอ?
ใช่อะโอ้โหชั้นหกนี่กล้ามบึกเลยอะ

อ้าวทำไมถึงไม่กลัว ได้สูตรเด็ดมาจากลุง
ได้สูตรเด็ด ไม่เห็นเอามาใส่เลย ใช่

เมื่อก่อนนี้จะเข้าบ้านต้องค่อยๆไขกุญแจ เออ
ว้ายวันนั้นลองของคุณลุงไม่ต้องไข

โอ้ยชื่อจริงด้วยแจ๋ว

พระอาทิตย์ขึ้นขนาดนี้ ไฟก็ยังไม่เป็น เออ

ใครคิดจะช่วยผัวประหยัดไหม

เฮ้ยไม่ต้องยุ่งเมียกูเมียกู

โอ้โห สุดยอด

ไปซื้อตามบักฮง

ไม่เป็นไรอะหัวเราะมาแต่ไกลเลยอะ

ร้องไห้หน้าตลกด้วย อุ้ย

น้องจะรับอะไรหรือว่าจะมารับใจพี่ไปดูแล
นี่
อะไรก็ได้ที่ทำให้หนูไม่เศร้าอะ โอ้ยน้องเป็นอะไรเนี่ยเศร้า

ผลการเรียนไม่ดีอะพี่เล่น
ตลกให้หนูดูหน่อยได้ไหม
อยู่มาใช้กูซะอย่างนั้น เอางี้

รอยยิ้มเท่านั้นที่ทำให้คนอารมณ์ดี
จันโลงโลก มาพี่กับผมเลย อะถูกต้อง

คนละอัน ผิดตีหัว ผิดตีหัว ถูก
พูดเองนะ เออ ผมไม่เอาเปรียบพี่พี่ เอาอันนี้ผมเอาอันนี้
ได้ เฮียตีให้เลือดสาด
มา เออนี่อย่างงี้ถูกต้อง มา ง่ายๆเลย
เล่นแบบใกล้ตัวเลย ขนตามีกี่เส้น เอาตอบตอบดิ มา อุ้ยบอล
อนบอล มันใกล้เกินไปอะเอาห่างๆตาหน่อย อะไรอะ

เออ ไม่มี อำเภออะไรอยู่บนใบหน้า นี่ไง

และ โอ๊ย นี่สูงเนิน นี่ อะไรต่ำ

ต่ำกว่าสูงเลยไม่มีอะ โอ้ยปากช่อง โอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยผมไม่แบ่งผมไม่แบ่ง เออทางนู้น อะไรติดกับปากช่องทางไหนวะ อะไรติดกับปากช่อง ทางนี้

นี่ไงคอลาด เขามีแต่โคราช โคราชอำเภอไอ้คอราชอะกิ่งอำเภอ เออถามมาถามมาถามมา อะไรต่ำ
คอราช นี่ไงพระธาตุพนม หมด เออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
อะไรต่ำกว่าพระธาตุพนม

นี่ เยี่ยมมาก

นี่หนองย่าไซ

ให้กูถามมั่ง

น้า น้าเฉลยมันรู้บ้างดิ ฮะ

เร็วเร็ว

อะไรอยู่ใต้ทับกระดาน

เฮ้ยชอบชอบ เข้ามาคนเดียวกูปวดหัวเนี่ย

นี่เล่นขนาดนี้ยังร้อยเหรอ
หนูกลัวหนูกลับไปแล้วหนูก็เสียใจอีกหนูเครียดอีกอะ
กลัวกลับไปเครียดที่บ้าน
ไปได้แต่ต้องเอาผัวไปก่อนนะ ผัวผัวหนูมีหนวดมีเขาพี่กลัว โอ๊ยปวด ใจ
ย็นหนู คนเราเนี่ยเวลาเครียดเนี่ยต้องหาอะไรมาทำเพื่อ เป็นการผ่อนคลาย โอ้โหไอ้นี่ก็จำหมอนวดมา เออ ถักโครเชต์ไหม
มาแทนเธอไปไม่ถึง อะเอาไปคลายเครียดก่อน สองอัน นะ เด็กกำลังเครียดนะ ฮะ
ไปยื่นกล้วยให้มันเดี๋ยวก็ใช้ในทางที่ผิด เนี่ยดูลูกสาวมาซะเคย เอาทำไงอะ โอ้โหชอบนี่เอ็งคลายเครียดนี่ อุ้ยของเมียนะ ของเมียนะป่ะ
ถนัดใจเลยอันเนี้ย นี่แก้คลายเครียดได้ บิงโกบิงโก ฮะ พอเดินครบสี่มุมเรื่องจริงด้วย เล่นยังไงอะ เล่นยังไงอะ

ได้กลางได้ข้างได้สี่มุมได้ หยุดก่อนน้อง บิงโกเนี่ย
อาจจะราคาแพงไม่เหมาะกับน้อง

น้องเขาระดับมหาลัยแล้ว โอ้โหของ
เมียน้าอีกแล้ว อันนี้ดีกว่าน้องเอ้ย

แก้เหงาแก้เครียดได้และที่
สำคัญอันนิดเดียวไม่แพงพกพาง่าย

ขอที่ถูกที่สุดได้ไหมอะ

เฮ้ย แล้วตกลงสามเกมเนี่ยเกมไหน

บิงโกโดมิโนเกตถี

นี่เอาไหนดีนะ กูก็เงื้ออยู่เนี่ย

เอาดิ เอางี้ป่ะสามเกมเนี่ย

โดมิโนเกมเศรษฐีบิงโก

เฮ้
รู้บ้างว่าราคาค่าบัตรเข้าสถานที่ท่องเที่ยว
จังหวัดนครปฐมสำหรับบุคคลทั่วไป
แห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด

ค่าเข้าชมในพระราชวัง
พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้พึ่งไทย
วูดแลนด์เมืองไม้
ติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการ

วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์
ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์

และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด

ตัดสินและประกาศรายชื่อ

แกงป่วนด้วนราคา

ความหาก็มากขึ้นด้วยนะครับ
พบกันบ่ายสามโมงครึ่ง
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เหมือนเดิม

หนูอยู่ติดบ้านตลอดเลย

ไข่เจียวใส่เนื้อปู

แฟนเดินหัวกลมหมดแล้วมั้งเนี่ย